ได้ข้อความไปบ้างหรือเปล่า ผู้ชายคนนี้เป็นวิศวะนะครับ
เอาหลักฐานไปร้องเรียนกับสื่อมวลชนบอกว่าเจอแก๊งนี้หลอกหารายได้ออนไลน์
เป็นแอปพลิเคชันช้อปปิ้งชื่อดังไม่น่าเชื่อนะครับ
เขาบอกว่าชวนไปทำภารกิจอืม
แต่ว่าสามวันสูญเงินไปสามแสนกว่าบาทครับ
มีคนได้ลักษณะแบบนี้เยอะเหมือนกันนะคะ
ที่ผ่านมามีข้อความเด้งเข้ามา
ระหว่างเล่นเกมมือถืออยู่เป็นการชวนหารายได้เสริมผ่านทางออนไลน์
พอกดลิงก์เข้าไปนะครับมันเป็นการแอดไลน์และคุยกับแอดมิน
โดยไลน์ดังกล่าวตั้งภาพหน้าปก
และภาพประจำตัวเป็นแอปพลิเคชันช้อปปิ้งชื่อดัง
จากนั้นแอดมินก็แนะนำวิธีการหารายได้ต้องทำยังไงบ้าง
ต้องกดไลค์เพจนะโดยจะได้ค่าจ้างครั้งละสิบบาท
ภารกิจต่อไปต้องกดซื้อของมูลค่าตั้งแต่ห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับ
พี่เขาเลยลองดูกดซื้อสินค้าในราคาห้าร้อยบาท
โอนเงินไปที่บัญชีของผู้หญิงคนหนึ่ง

จะได้รับเป็นเงินโอนคืนกลับมาตามราคาที่กดซื้อบวกกำไร
ครั้งนั้นเขาได้คืนกลับมาเท่าไหร่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ
จากนั้นมิจฉาชีพก็หลอกให้ทำภารกิจประจำวัน
แล้วก็จะมีลิงก์ให้โอนซื้อสินค้า

ซื้อสินค้าราคา สามหมื่น บาท นี่นะฮะ
คือเขาก็ได้รับเงินโอนกลับมานะครับ
มันแหม่กุ้งฝอยตกปลากระพงน่ะส่งมา ให้ สามหมื่นสามพัน บาท อืม
กำไรดีนะที่สามพันนะฮะทำแบบนี้อยู่ห้าครั้ง
จนครั้งอีกครั้งหนึ่งทำภารกิจ

เขาบอกว่าสูญเงินไป สามแสนสามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบ บาทครับ

ว่าพี่ถ้าทำไม่เสร็จมันโอนไม่ได้นะครับ
โอนคืนไม่ได้แล้วก็แบบเราต้องหาเงินมา
อยากได้เงินเราคืนนะภารกิจซื้อของอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็กดไลค์เพจเออโอนเงินไปซื้อของก่อน

พอทำไปเรื่อยอย่างนี้เขาจะบอกว่าเราเป็นผู้โชคดีนะ
ได้ทำภารกิจ แล้วก็จะได้ได้ได้เงินเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยครับ
ภารกิจแต่ภารกิจเงินมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับ
แล้วเขาบอกว่าพี่ถ้าทำให้เสร็จมันโอนไม่ได้นะครับ
โอนคืนไม่ได้แล้วก็แบบเราต้องหาเงินมา

คราวนี้เขาบอกว่าพี่ต้องรักษาบัญชีนะต้องโอนมาอีกสามแสน
พี่บอกพี่ไม่มีหรอกเดี๋ยวพี่ไปแจ้งความแล้วกัน
เพราะพี่แค่อยากได้เงินคืนแค่นั้นเอง
ผู้เสียหายเขาไปแจ้งความที่สพเมืองพิสุนุโลกแล้วนะครับ
แล้วตำรวจก็ช่วยตรวจสอบให้ปรากฏว่าไอ้บัญชีที่โอนไปเนี่ย
มันเป็นของเด็กอายุเยาวชนสิบหกปีเอง
เชื่อว่าสงสัยเป็นพวกรับจ้างเปิดบัญชีนะครับดูพฤติการนี้แล้วระวังนะครับมัน